ยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหวที่เอกวาดอร์ล่าสุดก็เพิ่มขึ้นเป็น ห้าร้อยยี่สิบห้า คนแล้วนะครับ
ส่วนผู้บาดเจ็บก็สูงถึงราว สี่พันหกร้อย คน
ซึ่งในตอนนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามทำทุกวิถีทาง
เพื่อไม่ให้ผู้ที่ศูนย์หายที่มีอยู่กว่า สองร้อย คน กลายเป็นผู้เสียชีวิตนะครับ

พบผู้รอดชีวิตใต้ซากอาคารนั้นจะเริ่มริบหลีลงก็ตาม
ขณะที่บางส่วนนั้นก็กังวลนะครับว่า
อาจจะเกิดวิกฤตโรคระบาดซ้อนวิกฤตแผ่นดินไหว
ซึ่งก็จะทำให้สถานการณ์ในเอกวาดอร์เลวร้ายลงไปอีก
ติดตามเรื่องนี้จากคุณจอมพลดาวสุโขครับ
ท่ามกลางความเสียหายของโบสถ์คริสต์ในเอกวาดอร์จากแผ่นดินไหว
ในวันนี้ยังคงมีเสียงร้องไห้และบรรยากาศที่โศกเศร้า
นี่คืองานศพที่จัดขึ้นให้กับเด็กสองคน
ที่เสียชีวิตจากแผ่นดินไหวเมื่อวันเสาร์
หลังงานศพของแม่ของพวกเขาที่จัดขึ้นไปแล้วเมื่อสองวันก่อน
ญาติญาติยังทำใจไม่ได้หลายคนร่ำไห้กอดโลงศพ

เพราะไม่อยากให้เหตุการณ์นี้เป็นความจริง
ตัวเลขผู้สูญหายตอนนี้อยู่ที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด คน
ทำให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยของเอกวาดอร์และนานาชาติ
ยังคงทำงานอย่างหนักเพื่อค้นหาผู้ที่อาจรอดชีวิต
แม้ในตอนนี้จะเหลือเพียงแค่ปฏิหารเท่านั้น
ที่จะยื้อชีวิตผู้เคราะห์ร้ายเอาไว้ได้
เพราะเป็นเรื่องยากที่จะพบผู้รอดชีวิต
ใต้ซากปรักหักพังหลังเวลาผ่านไป เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง
แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะต้องยุติลง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยชาวชิลีคนนี้บอกว่า
หลัง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเจ้าหน้าที่มักจะพบผู้รอดชีวิตน้อยลง
แต่นั่นก็ไม่ใช่เหตุผลที่จะหยุดปฏิบัติการค้นหา
ภารกิจอาจใช้เวลา เจ็ด วันหรือ สิบ วัน
ทั้งหมดขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของทางการเอกวาดอร์
ขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยบางคนบอกว่า
เพราะดีที่เหตุแผ่นดินไหวเกิดขึ้นในวันหยุดที่ทุกคนอยู่บ้าน

เพราะความเสียหายที่รุนแรงส่วนใหญ่
เกิดขึ้นกับอาคารสูงมากกว่าบ้านเรือนทั่วไป
ในตอนนี้รัฐบาลและนานาชาติเร่งส่งความช่วยเหลือ
ทั้งอาหารและสิ่งของจำเป็นให้ถึงมือผู้ประสบภัย
ที่กลายเป็นคนไร้บ้านกว่า สองหมื่น คน
และอีกจำนวนมากที่อยู่ในศูนย์พักพิง

ภัยพิบัติที่รุนแรงในรอบ เจ็ดสิบ ปีครั้งนี้
โดยการฟื้นฟูต้องใช้งบประมาณมหาศาลหลายหมื่นล้านบาท
และอาจใช้เวลานานหลายปี
ขณะที่ปัญหาเฉพาะหน้าในตอนนี้

การช่วยเหลือและฟื้นฟูที่เป็นไปอย่างล่าช้าและไม่ทั่วถึง
จะทำให้เอกวาดอร์อาจเผชิญวิกฤตโรคระบาด

และยอดผู้เสียชีวิตที่มากเป็นประวัติการอยู่แล้ว

หากผู้ประสบภัยยังอยู่ภายใต้สุขอนามัยที่ไม่เหมาะสม